ช่วงตีสามที่ผ่านมาครับมีคนร้ายไปก่อเหตุตระเวนเผารถยนต์ที่จังหวัดชนบุรีนะฮะ
เจ็ดคันอืมอ่าแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งในในหลายหลายคันนะฮะที่
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะครับท่านผู้ชมครับเขาก็เอามาโพสต์ในสังคมออนไลน์
เพื่อให้ช่วยกันตามหาผู้ชายคนนี้ด้วยค่ะนี่ฮะอยู่ดีก็เอาน้ำมันไปราดใช่
จุดไฟเผารถซะงั้น นี่เสียหายไปเจ็ดคันอะตรงจุดเนี้ยสองคันนะครับ
นี่เป็นหน้าอาคารพาณิชย์สามชั้นริมถนนสุขประยูนฝั่งขาเข้า
ในพื้นที่ตำบลหนองกะขะอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีนะฮะ
เป็นผู้ชายผมยาวครับ ราดน้ำมันจุดไฟเสร็จ ก็ ขี่จักรยานยนต์ไป ค่ะ
นะฮะปรากฏว่าตรงจุดเนี้ยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับแจ้ง
ต้องมาระงับเหตุมาฉีดน้ำดับไฟนะครับใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาที
ตรงจุดนี้เสียหายไปสองคันเป็นรถยนต์นะครับอ่าก็ไฟลุกไหม้ที่
บริเวณหน้าห้องเครื่องนะครับกับด้านหน้ารถนะครับ
แล้วก็ลุกลามไปไหม้ประตูเหล็กด้านหน้าแถวนั้นนะฮะ
เสียหายไปสามคูหาหลังจากนั้นก็มีแจ้งเหตุเพลิงไหม้รถยนต์อีกจุดหนึ่ง
อยู่ที่ซอยข้างวัดหนองตำลึงนะครับเป็นรถยนต์เหมือนกันนะครับ
อ่าก็เสียหายทั้งคันเลยจุดเนี้ยคันหนึ่งนะครับคันเดียวนะครับ
โอ้โหนี่ไหม้ทั้งคันค่ะถัดไปอีกสองกิโลนะฮะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถกระบะหนึ่งคันกับรถตู้หนึ่งคัน
ถูกเผาเหมือนกันเสียหายอีกสองคัน แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ
ที่ถนนสุขประยูนเหมือนกันแต่ว่าไกลจากจุดที่ท่านดูคลิป
ในจุดเกิดเหตุคลิปแรกไปเนี่ยอีกสองประมาณสองกิโลเมตรนะครับ
อันนี้ก็เสียหายไปอีกสองคันรวมแล้วเจ็ดคันด้วยกัน
ตำรวจต้องออกตรวจสอบเลยแล้วก็สืบหาเบาะแสของคนร้ายที่ก่อเหตุเลยนะครับ
ก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละนะครับที่เห็นชายรูปร่างทวมไว้ผมยาว
ใส่เสื้อเชิดกางเกงยีนสะพายกระเป๋าขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินนะครับ
ก็ไปเจอผู้ต้องสงสัยอยู่ที่บ้านพักหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่หกตำบลมาบโป่งแล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
พร้อมกับรถจักรยานยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุนะฮะแล้วก็ถังน้ำมันขนาดห้าลิตรด้วย
ก็คุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนี่ฮะผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเก้าปีแล้ว
คุณเขียนมาสอนเขาก็ให้การแบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ
จริง วกไปวนมาแต่โดยสรุปเนี่ยคือเขาบอกว่าเขามีตาทิพย์ฮะ
ตาทิพย์แบบหนังเรื่องฟาสเจ็ด โห เหรอคะ?
แล้วก็มีดาวเทียมคอยจับเป้าหมายเพราะว่าเขาเป็นสายลับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีหน้าที่ตามจับพวกแชร์ลูกโซ่นะฮะ ส่วนที่ก่อเหตุเผารถไปเจ็ดคันเนี่ย
เพราะไม่พอใจที่ถูกชาวบ้านด่าทอเป็นประจำ
ทั้งที่ตนเนี่ยเป็นคนของราชการนะ เขาว่าอย่างนี้ครับ ค่ะ
คนไม่ถูกกันแล้วก็ แล้วก็ทีนี้เขาก็แฝะ อืม แฝะออกช่องอะรู้จักตาทิพย์ไหมตาทิพย์วนา
อะหอดาวของสหรัฐอะ ช่องตาทิพย์อะ อ่า อืม อืม

แกว่งเขาเลยมันแกว่งกันมากว่ามันว่าเราไงวะแต่พูดฟังเลยพูดฟังเลยไม่เป็นไร
ก็พูดแวะตามตามเรื่องแล้วก็ด่าอะไรอย่างนี้

ก็ท่านภูมิกับการสพพานทองเจ้าของพื้นที่บอกว่า
ก็ต้องส่งตัวไปตรวจหาสารเสพติดด้วย
แล้วก็ตรวจอาการทางจิตประสาทด้วยนะฮะ

แล้วก็ดำเนินคดีได้มากน้อยขนาดไหนค่อยว่ากันภายหลังนะครับ
ต้นรถเสียหายกี่คันครับ อ่า
ทั้งหมดก็เจ็ดคันครับหกจุดครับ
ผมครับคือเหตุมันเกิดเมื่อคืนตอนตีสาม
เมื่อเกิดเหตุปุ๊บทางเจ้าที่ตำรวจทุกนายที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ลงไปช่วยกันดำเนินการในทันทีนะครับ
ก็ต้องดูนะไอ้ที่พูดจาวกไปวนมางงเนี่ย
เสพยาเสพติดหรือจิตไม่สมประกอบจริง
ถ้าจิตไม่สมประกอบก็ต้องเอาไปบำบัดก่อนแล้วก็ให้หายแล้วเอาตัวมาดำเนินคดีต่อนะคะ

ญาติก็ต้องโดนนะญาติพี่น้องเนี่ยนะครับ
แต่ถ้าฟังจากคนที่เป็นชาวบ้านแถวนั้นนะครับบอกว่า
ผู้ชายที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยก่อนหน้านี้เมื่อสิบปีก่อนนะคุณเขมสอน